เรื่องของหนุ่มสายเปย์คนหนึ่ง

คือหนุ่มคนนี้เขาเล่นแอปแอปหนึ่ง

สักพักหนึ่งมีการขอไลน์แล้วหน่อย

คุณผู้ชมสองวันเสียเป็นแสนครับ

โดนหลอกเงินร่วมแสนครับคุณผู้ชม

เป็นอุทาหรณ์ให้กับหนุ่มสายเปย์ที่

ไปร้องผ่านเพจรถปลดทุกข์ของไทย
ทีวีบอกว่าเนี่ยวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยเขาเข้าไปเล่นแอปแอปหนึ่งเป็นแอปพลิเคชันหาคู่ แล้วไปรู้จัก
กับผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาดีชื่อว่าขวัญ

อะก็ด้วยความที่ว่าเชื่อใจนะฮะ

เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้มันโอนต่างบัญชีธนาคาร

จากนั้นขวัญอ้างอีกว่า
โอนเข้าบัญชีของแม่หน่อยได้ไหม

ก็เลยโอนเข้าไปอีกบัญชีหนึ่งที่เขาอ้างไว้
นอกจากนั้นขวัญเองก็เล่าเรื่องราวความลำบาก

เขาก็เห็นใจให้ยืมเงินทุกครั้งทุกครั้งไป

กลับบ้านแล้วหนูจะคืนให้แน่นอน

แบบนี้ฮะ คุณยังไม่เห็นหน้าเขาเลยคุณยังไม่รู้จักเขาเลย สุดท้าย
นะเงินทั้งหมดที่โอนให้ผู้หญิง

จนกระทั่งเก้าพฤศจิกายน

สุดท้ายขวัญเนี่ยลบไลน์หนีหายไปเลย
ติดต่อไม่ได้บล็อกไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากนั้นพอแจ้งมากับทีมข่าวเรา
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปพบกับนายสรชัด

เขานำหลักฐานเป็นเอกสาร
แชทพูดคุยกันกับนางสาวขวัญ

หลังจากตรวจสอบชื่อบัญชีของนางสาวขวัญ

พบว่าเป็นชื่อของคุณยายคนหนึ่ง
ซึ่งไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับนางสาวขวัญเลย

คุณยายบอกว่าบุคคลในรูปเนี่ยนะฮะบุคคลใน

เธอซึ่งคำนำหน้าคือนาง

การโอนเงินแม่อายุแปดสิบแล้ว ไม่รู้เรื่องกับไลน์

เป็นลูกของแม่อย่างแน่นอนจึงทำ
เสียงของเขาอะ แล้วตอนนั้นเราเรารู้ไหมว่าเขามีตัวตนจริงหรือเปล่าในตอนที่เราคุยด้วย ครับผมว่าเขาให้ไลน์มามันก็มันก็มีนะครับ เพราะมันเพราะมันขึ้นเป็นรูปเขาครับผมว่าคิดว่าเขาเป็นรูปเขาจริงๆครับ แล้วตอนนั้นที่เขาคุยอะไรคุยคุยยังไงกับเราเรา

เขาแบบเขาแบบมีรูปรูปโป๊ข้างล่างเขาแบบมีแบบเป็นรูป
รถเบนซ์มีลูกกับรถเบนซ์ผมก็คิดว่าเขาแบบเขาถาม

รถรถเบนซ์ เขาบอกเขามีปัญหาอะไรแล้วเขาถึงยืมเงินเราครับ เขาบอกว่าเนี่ย ลืมเอาบัตร

คือแน่นอนเวลาเขาแอดไลน์กันใช่ไหม

ว่าผู้หญิงนี้โพสต์อะไรก็จะมีรูปของเขา
มีรูปที่เขาขายครีมมีรูปเขาขับรถเบนท์
ผู้ชายก็คิดว่าเขาต้องมีเงิน

ก็เลยปักใจเชื่อไปแต่สุดท้าย

ขอให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ชายทุกคน
อย่าไปหลงเชื่อใจใครง่าย

เพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใครอีก

แล้วยิ่งขอยืมบ่อยขนาดนี้

นี่มันไม่ธรรมดามันไม่ปกตินะคะ
เหตุการณ์ที่คนรู้จักกันแค่วันสองวันแล้วมาขอยืมเงินเป็นจำนวนเยอะขนาดนี้นะ